เหตุการณ์ระทึกที่บึงการครับแน่นอนขบวนการค้ายาเสพติดขนยาบ้าเป็นแสนเม็ด
ตำรวจไล่ล่ามากกว่าหกสิบกิโลเมตร
สุดท้ายรถของกลุ่มคนร้ายเสียหลักไปชน
คุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
มาแล้วเห็นไหมมาด้วยความเร็วสุดท้ายเสียหลักโค้มเลย
ยังไปต่อเพราะอะไรตำรวจมาไง
ยังไปต่อพยายามจะไปต่อแต่ไปไม่ได้
พอจวนตัวปุ๊บทิ้งทุกอย่าง
ในกระเป๋ามันมียาบ้าเป็นแสนเม็ดคุณผู้ชมฮะ
กลัวโดนจับอะค่ะดูดิมาด้วยความเร็วขนาดเนี้ยเหินแบบเนี้ยโอ้โห
รถยังยังประคองให้รถมันลงมาได้อีกอะ
ตอนแรกมันแบบตีรังกาเกือบจะเกือบจะหงายเงิบไปแล้วนะ
เขายังประคองแล้วก็เอ็นเอ็นเอ็นมามาถึงเนี่ยร้านอะไรเนี่ยส้มตำเนี่ย

บนะฮะบริเวณสามแยกทางไปที่เขาเรียกว่าหินสามวาน
รถต้องสงสัยคันนี้เป็นของกลุ่มค้ายา
ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนเสาไฟพุ่งชนเกาะกลาง
แทบจะพลิกคว่ำแต่เขาอยากเอารถลงมาได้

แต่ข้างหลังเนี่ยมีชุดสกัดกั้นและปราบรามยาเสพติดตามมาติดติด
ของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ของหนองคายกับตำรวจไล่ล่ามาไง
เขาไล่ล่ากันมาจากทางด้านของอำเภอบุงคล้า
มาถึงตรงนี้หกสิบกว่ากิโลนะฮะ

แล้วก็ออกมาตามทางด้านของคนขับนะฮะ
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนจวนตัวแบบเอาไงดีเอาไง

ตำรวจไปเปิดดูยาบ้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน เมตร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำของเมื่อวาน

วันก่อนคือค่ำของวันศุกร์ที่สิบเจ็ดมีนาคม
ต่อมาเมื่อวานนี้ฮะนาวาโทสิริพงศ์นพไทยสงฆ
หัวหน้าสถานีเรือบึงการนำของกลางทั้งหมดไปแถลงข่าว
บอกว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะตับจับกลุ่มตัว

เป็นชื่อของนางไพรวันอายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นชาวหนองคาย

แต่มันมีสัญญาให้กับนายพุษา
ซึ่งเป็นชาวลาวเนี่ยเช่าต่อไป
อันนั้นก็สันนิษฐานเบื้องต้นไว้แบบนั้น
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคงต้องเรียกทางด้านของนางไพรวัน
ที่เป็นเจ้าของรถกับนายพุทธา
ซึ่งเป็นเอกสารว่าเขาเป็นคนเช่ารถ
มาสอบปากคำว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือไม่
หรือรถคันนี้โดนขโมยมาจากคนที่เขาปล่อยเช่าหรือเปล่า
แล้วก็นำมาก่อเหตุขนยาบ้าแบบนี้นะคุณผู้ชม

แต่ตามจับได้อยู่แล้วล่ะค่ะแบบนี้นะ อืม